เพราะว่ามีเหตุที่ผู้หญิงวัย สามสิบแปด ปีที่จังหวัดชุมพร
ถูกคนร้ายสาดน้ำกรดใส่หน้านะครับ
จนทำให้ตาของเธอบอดทั้งสองข้าง
ก็เลยวอนขอความช่วยเหลือจากผู้มีใจบุญ
ที่จะช่วยเหลือเรื่องของเงินสนับสนุน
ในการที่จะดูแลรักษาชีวิตของเธอต่อไปนะครับ
โดยนายจตุพรทิพย์อักษรหัวหน้าสำนักประหลัดอบตบ้านนา
นายอมรเทพพึ่งแย้มสารวัตรกำนันตำบลบ้านนา
พร้อมด้วยอาสาสมัครประจำหมู่บ้านตำบลวังใหม่อำเภอเมืองชุมพรนะครับ
พบนางสาวสมใจพรมเล็กอายุสามสิบแปดปี
ซึ่งถูกคนร้ายสาดน้ำกรดจนทำให้ใบหน้าเสียโฉม
แล้วก็ตาบอดทั้งสองข้าง

ซึ่งป่วยเป็นโรคลมชักก็ไม่สามารถทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับ
โดยนางสาวสมใจเปิดเผยว่าเมื่อก่อนตัวเองร่างกาย
เหมือนปกติทั่วไปช่วยเหลือสามีทำมาหากิน
เลี้ยงลูกสองคนโดยทำงานบริษัทแล้วก็โรงโม่หินแห่งหนึ่ง
แต่ต่อมาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันปี ห้าห้า นะครับ
ประมาณสองทุ่มขณะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
จู่ก็มีคนมาสาดน้ำกรดใส่ที่ใบหน้าแล้วก็ตามร่างกายครับ
ขี่ไปอีกนิดนึงเขาก็สาดขึ้นข้างบน
เห็นเป็นก้อนแต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรมันหลบไม่ทัน
ก็โดนตรงนี้แล้วหนูก็หลับตาก็ขับรถต่อ
ไม่กล้าที่จะหยุดเพราะว่ากลัวเขาจะซ้ำ
ขับไปได้หน่อยนึงก็รถไปชนกับ ต้นปาล์ม
แล้วก็ตกจากรถเพราะมันมึนหัวมันหนังมันล้าง มันแสบ
แล้วก็หลับตาก็คำโทรศัพท์ทำท่าจะลืมตาโทรนึกได้
ลืมตาไม่ได้ ก็พยายามคลานออกมา
เงยขึ้นจากคูก็เห็นรถยนต์
ตอนนั้นเห็นลางๆเห็นรถยนต์กับรถเครื่อง
ขับผ่านไปแล้วก็ป่าก็ร้องให้อาช่วย

ตอนนั้นเธอก็ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลที่จังหวัดชุมพร

ก็เลยมีภาระหนี้สินในการรักษาให้คุณ
เอาที่จำนวนสิบไร่ไปจำนองนะครับ
ขณะนั้นสามีก็ยังทำงานเพื่อเลี้ยงครอบครัวมาตลอด

สถานการณ์การเงินของครอบครัวแย่ลงเรื่อยนะครับ

ก็ย้ายไปอยู่อีกแห่งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้เธอบอกว่าชีวิตไม่มีอะไรแล้วนะฮะลำบากมาก
มีเพียงเบี้ยยังชีพคนพิการเดือนละแปดร้อยบาท
แล้วก็รายได้จากการขายมะพร้าวประทังชีวิตที่หนักใจ
คือคุณแม่ที่อายุมากขึ้นเรื่อยแล้วก็ยังป่วยด้วยโรคลมชักด้วยนะครับ
หากผู้ใจบุญท่านใดมีความประสงค์จะช่วยเหลือ
สามารถโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาปฐมพร
หมายเลขบัญชีนะครับ ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ขึ้นหน้าจอนะฮะ
บัญชีของคุณสมใจพรมเล็กเลยนะครับ
หรือประสานไปยังอบตบ้านนาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรได้
ในวันเวลาราชการเพื่อเป็นการช่วยเหลือชีวิตคนในสังคมนะครับ